คุณผู้ชมครับมาดูคนร้ายเนี่ย

ขึ้นไปขโมยรถจักรยานยนต์ของบ้านหลังหนึ่ง

ยกรถจักรยานยนต์ข้ามประตูบ้าน

จักรยานไม่ใช่จักรยานยนต์จักรยาน
แต่ว่าเป็นจักรยานราคาเท่าไหร่รู้ไหมคุณ?

คนร้ายยกข้ามประตูออกมาเลยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนครับ
คุณผู้ชมครับคนร้ายอาศัยช่วงปลอดคน

ก่อเหตุคนเดียว เออก่อเหตุคนเดียว
ปีนกลับมาแล้วก็เอารถจักรยาน

เขาถึงดูออกว่ารุ่นนี้แบบนี้แพง

นะครับก็เจ้าของบ้านในตำบล

เมื่อช่วงตีสี่ของวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ได้มีคนร้ายเป็นชายอายุประมาณยี่สิบ

ใส่แว่นตาแขนขวามีลายศักดิ

ขโมยรถจักรยานที่จอดไว้

มาปีนข้ามมาเอาจักรยาน
ของผมไป เมื่อวันอาทิตย์

รู้ตัวเนี่ยคือหกโมงเย็นของวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์เนี่ยผมไปดูฉลามชลแข่งบอล
เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยแล้วที่บ้านก็โทรไปบอก พอดูบอลเสร็จแล้วกลับมาตอนประมาณ สี่ทุ่มก็มาเปิดกล้องดู
ต้องดูย้อนหลังไปก็ประมาณรถหายประมาณตีสี่ของวันอาทิตย์นะครับผม
อันนี้คือเบนชี่ยี่ห้อเบนชี่ที่หายไปนะครับ แล้วยี่ห้อเบนชี่ราคาก็ประมาณ สองหมื่น
ทั้งผมก็ไม่ได้หายคันเดียวข้างบ้านหลังนี้เขาก็หายด้วย
มาก่อนแล้วเขาก็อยากได้คืนแต่เขาไม่รู้จะตามยังไงเหมือนกัน
ใครจะคิดล่ะครับว่าจอดในบ้านแล้วก็ประตูปิดมิดชิดขนาดนี้

แต่ก็เสียดายนะไม่น่าจอดหน้าบ้านนะครับ

ก็ระมัดระวังกันด้วยแม้ว่าจะจอดไว้ที่บ้านก็ตามนะครับ
แม้ว่าจะวางไว้ที่บ้านก็ตาม อย่างเช่นอะไรไม่เข้า ในบ้านเลย
รองเท้า รองเท้าบางคู่ก็มีราคานะวางไว้อยู่หน้าบ้านก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ทรัพย์สินอื่นจักรยานด้วยจักรยานคันแค่เป็นพันก็ระวังด้วยเหมือนกัน

เข้าไปในห้องนอนเลย
แต่ว่าเจ้าของเขาแจ้งความไว้แล้วสองสัปดาห์บอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลย